คุณผู้ชมครับมันมีคดีที่เกิดขึ้นที่อุบลรัชธานีนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าคดีหน่อยเพราะว่า มันโหดเหี้ยมเหลือเกิน นะฮะ ค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนนะครับช่วงกลางดึกนะครับท่านผู้ชมครับ
ประมาณเกือบสามทุ่มในบ้านหลังหนึ่งที่อุบลรัชธานีเนี่ย
ท้องที่ของสพน้ำยืนปรากฏว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปในบ้าน
ใช่ค่ะก็เลยไม่มีประตูคนร้ายบุกเข้าไปเลยอะค่ะ
ยังไม่ได้เอาบานประตูมาติดบุกเข้ามามาถึงยิงเลยยิงใส่ ตา
ผู้ชายที่เป็นคุณตานะเพราะว่ามีหลานชายวัยแค่สองขวบแปดเดือนอยู่ในบ้านด้วย
ตากำลังนั่งพิงฟังรายการวิทยุอยู่พอดี ใช่
หลานก็กินนมเสร็จ กำลังเดินเตาะแตะเตาะแตะจะไปหาตา
โดนกระสุนปืนเข้าไปด้วยเสียชีวิตทั้งตาและหลาน
ที่บ้านก็ยืนยันว่าผู้ตายเนี่ยคือนายอุไลทองประสานอายุห้าสิบสามปีเนี่ย เขาเป็นคนดี
ไม่เคยมีเรื่องมีราวบาดหมางทะเลาะวิวาสอะไรกับใคร

ส่วนหลานชายที่เสียชีวิตไปพร้อมกันจากการถูกยิงเนี่ยนะ
ชื่อว่าเด็กชายพัทรพลธรรมโมหรือว่าน้องพอสอายุสองขวบแปดเดือน
เสียชีวิตในบ้านพักอยู่ที่ตำบลโซงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลรัชธานี
ที่เกิดเหตุก็มี กระสุนปืนที่เป็นหัวกระสุนนะครับทั้งแบบทองแดงและแบบตะกัว
เป็นกระสุนขนาดจุดสามแปดกับจุดสามแปดศูนย์นะตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
คือนายอุไลเนี่ยนะครับ ถูกยิงเข้าไปพร้อมกับหลานชายนะฮะ
แล้วมันยังไม่ชัดเจนว่า
ตกลงแล้วสาเหตุจะมาจากอะไรคนร้ายคือใคร
รู้แค่ว่าคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านแล้วก็ยิงเลยนะครับ
วันนี้คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ นี่คือบ้านหลังเกิดเหตุครับท่านผู้ชม
ซึ่งที่บ้านเขาก็ใช้เป็นสถานที่ตั้งศพของผู้ตายทั้งสองคนนะครับ
ญาติก็อยู่ในความโศกเศร้าแล้วฮะ โดยเฉพาะ ผู้ที่เป็นยายนะ
คือภรรยาของผู้ตายแล้วก็ยายของผู้ตายนะครับ
แล้วก็อีกคนนึงก็คือแม่ของเด็กวัยสองขวบแปดเดือน
ซึ่งก็เป็นลูกสาวของผู้ตายด้วยที่เป็นตานะตากับหลานตายพร้อมกัน
นะครับ นางสุด ซึ่งเป็นภรรยาของนายอุไล แล้วก็เป็นยายของน้องพอส
บอกว่าตอนนี้เสียใจมากเพราะว่าต้องสูญเสียคนที่เป็นที่รัก
ไปพร้อมกันทั้งสองคนคือสามีกับหลาน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบแปดมิถุนายนคือวันศุกร์ที่ผ่านมา
ประมาณสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่ม
นางสุกบอกว่าตอนนั้นนายอุไลสามีกำลังนั่งพิงผนัง
กำลังฟังรายการวิทยุอยู่ที่ทางเข้าห้องนอน ส่วนน้องพอสหลานชายวัยสองขวบกว่านอนกินนมอยู่กับนางสุดในห้องนอน
พอกินนมเสร็จน้องพอสก็เดินออกมาจากห้องนอนจะไปหาตาเป็นจังหวะเดียวกับที่คนร้ายบุกเข้ามาในบ้าน
ทางประตูหน้าบ้านซึ่งยังไม่ได้ติดบานประตูนะยังโหวอยู่แบบนี้นะครับ
กำลังก่อสร้างบ้านอยู่คนร้ายมาถึงก็ใช้ปืนยิงใส่นายอุไลเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
เสียชีวิตคาที่ แล้วก็ยิงอีกสองนัด ซึ่งเป็นจังหวะ ที่กระสุนเนี่ยมันไปถูกน้องพอส ค่ะ
หลานชายที่กำลังเดินมาหาตากระสุนเข้าที่ต้นแขนขวากับที่บริเวณลำคอด้านขวา
กระสุนนี้คือทะลุจากหน้าออกหลังเลยอะ หลานนี่โดนไปสองนัดนะครับเสียชีวิตเหมือนกัน
แล้วคนร้ายเนี่ยก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็พากันขี่หลบหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุ
จังหวะนั้นนางสุดก็เลยวิ่งออกมาจากห้องเห็นหลานถูกยิงอุ้มหลานจะไปส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่ทันครับหลานเสียชีวิตนางสุดยืนยันว่าสามีคือนายอุไล
ไม่เคยมีปัญหากับใคร อยากจะขอวิงวอนตำรวจให้เร่งจับจับตัวคนร้าย

ยายน่ะเขาไปนอนกับหลานส่วนเป็นหลานกับลูกสาวนะกับหลานส่วนไปเพื่อนก็กินนมกินนมอิ่ม
กำลังสีนอนสิเสียงแป๊ะแป๊ะแป๊ะสินะ
ไม่ได้ยินเสียงดังได้ยินเสียงแป๊ะนะ
ก็เลยเฝ้าเปิดมุ้งลูกออกมามาอุ้มเอาหลาน

ออกไปซอยแน่ร้านคอยถูกยิงผัวคอยถูกยิง
จ้ะ บ่ได้คิดหยังแล้วบ่มีมีพิษมีภัยอิหยังนะจ้ะ
จ้ะ บ่บ่ค่อยกินเหล้ากินยากินสูบยาสูบหยัง
อยู่แต่น้ำเมียไปใส่ก็ไปน้ำเมียกับลูกกับหลานนี่แหละ
บ่คิดเลยแนวเราก็บ่ได้เฮ็ดผิดเฮ็ดหยังนะจ้ะ
จ้าเหล้าเบียร์เราก็บ่กินบ่สูบนะจ้า
จะมาอยากให้ตำรวจกับอันนักข่าวนั่นซอยหาคนร้ายนะจ๊ะ
ให้ภาวนาให้พ่อไวนะจ๊ะ
อยากบอกว่าให้มันมามอบตัวไว้นะจ๊ะ
ให้มันร้อนให้มันออกห่อนออกร่นในตัวมันนั่นแหละจ้ะ
มันก็บริโตนหลานมันบ่ลูกมันบ่สินะจ้ะ
บ่คือบอกว่าเขาหักซ้ำใดจ้ะ
แต่คุณผู้ชมคะก่อนวันเกิดเหตุนะคะ
หลังจากไปจอดรถหน้าบ้านน่ะนะคะ
ตะโกนถามว่าพ่อใหญ่ไม่ไปกรีดยางเหรอเนี่ยค่ะ ตัวพ่อใหญ่ก็คือตัวผู้ตายอะนะคะก็ตอบไปว่าไม่ได้ไป
แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าคนที่มาถามเป็นใครเพราะว่ามันค่ำแล้ว
เห็นแค่ไฟส่องเข้ามาในบ้านก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าไม่ได้รู้จักกัน
ก็ไม่คาดคิดเพราะว่าไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
แต่เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เดียวที่มันน่าสงสัย
คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกันที่มาก่อเหตุ
ตอนแรกเพิ่นก็เห็นไฟซองมานะจ้ะเพราะว่าเพิ่นเกินว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่มือเพิ่นมาถามหานะ เพิ่นก่อนเกิดเหตุนะนะจ้ะ พ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นก็ซองไฟ
พ่อใหญ่เพิ่นก็ออกมาบัดนี้แต่ไฟในบ้านปิดไปแล้วเขานอนกันแล้ว จ้า บัดนี้เพิ่นก็เลยออกมาเปิดไฟ เปิดมาแบตน่ะนะไฟน้ำแบตออกมาบัดนี้เปิด
กรีดยางบ่เพิ่นบอกว่าบ่อันเด็กหน่อยวัยรุ่น

ล่ะพอบ่ฮู้เด็กหน่อยวัยรุ่นสองคน
ทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ของน้องพอร์ชด้วยนะคะ
ทีมข่าวบอกว่าตอนคุยกับเรายังเสียใจมาก
คือแบบมือสั่นนะเวลาให้สัมภาษณ์นะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีบอกว่าพอรู้ข่าวร้ายก็รีบกลับมาบ้าน
ตัวเธอทำงานอยู่ที่เกาะสมุยค่ะ
ก่อนวันเกิดเหตุเนี่ยยังคุยกับน้องพอสอยู่เลย
นะคะน้องพอร์ตยังเรียกแม่แม่ยังคุยกันอยู่อะค่ะ
ตัวเธอเองก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรกับใคร
ไม่รู้จริงว่าทำไมคนร้ายต้องมาเอาชีวิตพ่อเธอ
แล้วลูกของเธอเด็กตาดำที่ไม่รู้เรื่องขนาดนี้
ก็ต้องมาเสียชีวิตไปด้วยอะค่ะ รู้สึกแย่ค่ะ คือมันมันพูดไม่ออกค่ะพี่ คือทั้งทั้งพ่อแล้วก็ทั้งลูกค่ะ เพราะว่า สองเพิ่งสองวัน
คุยกันแล้วแม่ก็ไม่ได้โทรมา แล้วก็หนูก็ไม่ได้ติดต่อไปใช่ไหมแล้วก็ คือวันเกิดเหตุก็อาโทรมาค่ะ แล้วก็บอกบอกว่าพ่อเสียแล้วนะ
แต่ว่าไม่มีใครบอกหนูนะว่าลูกหนูก็เสียด้วย
จนกว่าหนูโทรหนูโทรมาประมาณห้าหกเจ็ดครั้งอะ
ไม่มีใครยอมบอกหนูสักคน
แล้วก็หนูก็เลยโทรจิกแล้วแกก็เออมีคนพูดขึ้นมาว่า
ทำใจดีนะลูกหนูก็เสียเหมือนกัน
แล้วก็รีบลงมาเลย คืออยากฝากบอกคนร้ายนะคะ
คือจิตใจคุณทำด้วยอะไรไม่สงสารเขามั่งเหรอ
พ่อกับแม่หนูไม่ได้ทำอะไรให้เลย

เขาไม่เห็นได้ทำอะไรให้เลย
คือถ้าฟังจากคนที่เป็นญาติของผู้ตายแล้วก็
คือสาเหตุมันก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะเกิดจากอะไรนะครับ
คือตอนนี้นางสุดได้ให้ข้อมูลบอกว่า
ในช่วงเวลาเกิดเหตุมันเป็นช่วงค่ำแล้วมันก็มืดนะครับ
ชาวบ้านในระแวกนี้ก็ปิดประตูเข้าบ้านกันหมดแล้วนะครับ
ไม่มีใครออกมานอกบ้านถนนในหมู่บ้านก็ค่อนข้างมืด
ทำให้ไม่มีใครเห็นคนร้ายว่าขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปไหน

รู้แค่ว่าบุกเข้ามาในบ้านคนเดียวแล้วก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต

ในชุมชนถนนหลักต่างทางเข้าออกหมู่บ้าน

ตำรวจสพน้ำยืนเจ้าของพื้นที่ได้เรียกนางสาวสุพรรณีแม่ของน้องพอส
แล้วก็ลูกสาวของผู้ตายที่เป็นตาเนี่ยนะครับ
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งแม่ของน้องพอร์ชบอกว่าก็เป็นการไปให้ข้อมูลกับสอบปากคำเรื่องรายละเอียดต่างนะ
ส่วนการจับกลุ่มตัวคนร้ายตำรวจก็บอกแค่ว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามจับกลุ่มตัวให้
ค่ะ ตำรวจบอกว่าขอเวลาหน่อย
เบื้องต้นก็คือไม่น่าจะเป็นคนที่เคยทะเลาะกันแล้วก็มาก่อเหตุ
เพราะว่าบุกเข้าไปเลยแล้วก็ไม่มีปีไม่มีขลุยอะไรแบบนี้

ใช่ตอนแรกตั้งประเด็นไว้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติดความขัดแย้งส่วนตัวอะไรแบบนี้นะคะ